เจ้าของร้านหมูกระทะไปเก็บเงินลูกค้าได้

ส่งคืนสิคะใจดีมากเลยเจ้าของ
ร้านหมูกระทะเดี๋ยวจะบอกนะคะว่าร้านหมูกระทะเนี่ยชื่ออะไร

ที่ทำให้สังคมยิ้มได้ในช่วงเย็นนี้นะคะ

ได้มีการโพสต์ภาพธนบัตรจำนวนเจ็ดปึก
พร้อมกับข้อความบอกว่าลูกค้าที่ทำเงินตกไว้ที่ร้านมารับคืนได้
เนี่ยโพสต์แบบนี้ค่ะผู้สื่อข่าวเนี่ย
พอเราได้ข้อมูลแบบนี้ลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปที่ร้านหมูกระทะดังกล่าวก็คือสุหมูกระทะ
ตั้งอยู่ใกล้กับสี่แยกไฟแดงบขศสะกลางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ร้านนี้คุณผู้ชมสุหมูกระทะแล้วก็คุณผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ
คือนางสาวสุภาวดีมั่นเหมาะอายุ ยี่สิบห้า ปีเจ้าของร้าน

โอ้สุเหมือนกันสุแปลว่าดีได้คนดีทั้งคู่
สุภาวดีมั่นเหมาะอายุยี่สิบห้าปีเป็นเจ้าของร้าน
เล่าบอกว่าเมื่อคืนนี้มีลูกค้ามาใช้บริการที่ร้านตามปกติ
หลังปิดร้านพนักงานก็ทำความสะอาดร้านแล้วก็ไปพบเงินนะคะ
มีเงินจำนวนเนี่ยแปดปึกตกอยู่นับแล้วก็ แปดหมื่น บาท
ถามว่าเอาแล้วทำไมโพสต์เจ็ดปึกเขามีเหตุผลค่ะ
เขาบอกว่าที่ถ่ายเงินเพียงเจ็ดปึกเนี่ยเพราะเกรงว่าจะมีมิจฉาชีพแอบอ้าง
แล้วถามว่ามีไหมก็มีจริงค่ะมีจริงนะคะ
แล้วบอกจำนวนเงินไม่ถูกต้องเธอก็เลยไม่ได้ให้ไปเห็นไหม
ไหวพลิบดีด้วยไหวพลิบดีด้วย กระทั่งตีสองครึ่งได้มีลูกค้า ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของเงินมาสอบถามแล้วก็ได้คืนเงินให้เขาไปแน่นอน
ก็ดีอกดีใจเจ้าของเงินเองเนี่ยก็โอ้โหบอกว่าน้ำตาไหลเลยนะคะ
บอกว่าจำนวนเงินดังกล่าวจะนำไปจ่ายให้กับคนงานสวนมะขาม
แล้วก็ค่าปุ๋ยในตอนแรกคิดว่าไม่ได้เงินคืนซะแล้ว
เพราะว่าขี่รถจักรยานยนต์กลับไปสวนมะขามเป็นระยะทางไกลสักประมาณสิบกิโลเมตร
จึงไม่รู้ว่าทำเงินตกหายไปที่ไหนแต่พอได้คืนถึงกับน้ำตาไหลเลยนะคะด้วยความดีใจ
แล้วก็ไม่คิดว่าจะเจอคนดีแบบนี้ค่ะที่เพชรบูรณ์นะ
โดยได้รับเงิน จากพนักงานร้านได้มอบเงินให้กับพนักงานร้าน ห้าพัน บาท
แต่ว่าพนักงานเนี่ยก็ไม่รับด้วยค่ะส่วนคนที่พบเงินคนแรกก็คือ
นายพรศักดิ์จันทมงคลอายุสิบเก้าปีเล่าบอกว่า
ขณะเก็บกวาดทำความสะอาดร้านนี่แหละค่ะ
โอ้ใจดีด้วยหน้าหล่อด้วยได้พบเงินจำนวนหนึ่งตกอยู่ที่โต๊ะ
จึงเก็บแล้วก็ไปเอาคืนเจ้าของร้านให้ติดตามหาเจ้าของ
ซึ่งเขาบอกว่าเอาไปเถอะช่วยตามหาเจ้าของหน่อย
ไม่ใช่เงินตัวเองก็ไม่อยากได้ ค่ะ